อันนี้ที่จังหวัดน่านค่ะไม่น่าเชื่อนะคะใบกล้วยใบเดียวที่ยื่นเข้าไปที่บ้านข้างๆมันจะกลายเป็นปัญหาได้
เพื่อนบ้านบ้านติดกันค่ะครับบ้านหลังนึงปลูกต้นกล้วยแล้วก็กิ่งก้านมันยื่นไปใบกล้วยมันยื่นไปใบเดียวนะ ใบเดียวนะ
เรื่องเดียวหรือเปล่าหรือมันมีปัญหาเรื่องอื่นด้วยเมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจสภ.ภูเพียงไปตรวจสอบบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลน้ำแก่นอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน ผู้เสียชีวิตคือนายสุภชัยแก้วล่าอายุห้าสิบสองปี ครับ
เสียชีวิตในสภาพใส่เสื้อยืดคอกลมสีฟ้ากางเกงขาสั้นถูกยิงที่ราวนมซ้ายหนึ่งนัดกระสุนฝังใน
เจ้าหน้าที่รีบชนะสูตรนะคะที่โรงพยาบาลน่านนะคะแล้วคนลงมือก่อเหตุคือไม่ใช่ใครที่ไหนเพื่อนบ้านบ้านติดกันเลยรั้วติดกันเลยคุณผู้ชม ครับ
นายสมศักดิ์ตะแก้วอายุสี่สิบปี เขาไม่หนีนะคะเขายืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ตรงนั้น
อาวุธที่ใช้คือปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกกระสุนจุดสามแปด นี่ค่ะ
มีทั้งกระสุนที่ยังไม่ใช้มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงแล้วก็เจอปลอกกระสุนทั้งหมดนี้มันเป็นหลักฐานทางคดี
นำตัวผู้ก่อเหตุไปสพภูเพียงเพื่อสอบปากคำค่ะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานางวราพรค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับสามีกลับมาจากสวนยาง เธออาบน้ำให้ลูกชายวัยสิบขวบอยู่ในบ้าน
สักพักได้ยินเสียงดังเอะอะโวยวายที่หน้าบ้าน คาดว่าผู้ต้องหาคงมาเคลียร์ปัญหากับสามีของเธอ
เพราะสามีของเธอไปตัดใบกล้วยที่มันยื่นข้ามเขตแดนมาที่บ้านของเธอ
คือพอมันยื่นมาสามีเธอไปดูแล้วเหมือนกับว่าไปตัดเลยอะนะครับ
แล้วกลายเป็นว่าเจ้าของต้นกล้วยเป็นเพื่อนบ้านที่บ้านติดกันมาทะเลาะ
มาด่ามาโวยวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียงโวยวายแป๊บเดียว
เสียงปืนดังตามมาเลยนะคะนัดหนึ่งโอ้โห สักพักหนึ่งลูกชายวิ่งออกไปดู
ลูกชายวิ่งกลับมาบอกว่าพ่อถูกยิงตายกลางถนน
คือเธอก็ตกใจมากเธอก็รีบใส่ขาเทียมคือเธอประสบอุบัติเหตุแล้วขาขาดไป
เธอรีบใส่ขาเทียมแต่งตัวออกไปดูสามีสามีตายอยู่หน้าบ้านแล้วค่ะ
มันนอนไปหาหลังคามันเอาเคี้ยวเกาะมันมันออกลูกแล้วเนาะเอาเคี้ยวเกาะใบบะได้ เพิ่นก็ไม่ได้ถือค้อนถือไม้ถืออย่างมาค่ะเพิ่นว่าเธอจะมาตีมาฆ่าอย่างเพิ่นถือค้อนถือมีดถือผ้ามาหนูก็บอกว่า เพิ่นคนนิสัยจะอันแล้วเพิ่นอู้นะเพิ่นจึงอู้จะจะ เพิ่นไปชอบอู้อ้อมค้อม วันนี้สาเหตุแท้ๆก็ ก็กล้วย

นายสมศักดิ์ผู้ต้องหาบอกว่าเอาจริงมันไม่ใช่แค่ใบกล้วยใบเดียวที่ยื่นไปหรอก
เหรอฮะ มันเป็นปัญหาสะสมเป็นปัญหาสะสมกับผู้ตาย

ใช่ค่ะแต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวหรอก

คือผู้ต้องหาบอกว่าผู้ตายเวลาเมาแล้วชอบมาหาเรื่องไม่ได้สติ
เคยทำร้ายพ่อเขาด้วยนะคะ
พ่อของคนที่เสียชีวิตนะคะเคยทำร้ายพ่อตัวเองด้วย
ตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ทะเลาะกับผู้เสียชีวิต
แล้วก็โมโหเลยเอาปืนยิงใส่ไปนัดหนึ่ง
แล้วก็โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านประสานกับตำรวจมอบตัว

โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านเองครับแล้วรอมอบตัวให้ตำรวจจับด้วยตัวเอง

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของปืนนะคะ

เรื่องของการครอบครองปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และเรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะ
ผู้ต้องหาขอใช้สิทธิ์ปฏิเสธทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาก็ไม่ไปทำแผน
บ่ายวันนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
นำร่างของผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่สำนักส่งนาล้อมอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน

ภรรยาของผู้เสียชีวิตยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ให้อภัยไม่ให้อภัยอย่างเด็ดขาด
กลายเป็นว่าตอนนี้ครอบครัวเธอก็ต้องลูกขาดพ่อ
เธอก็ขาดเสาหลักของครอบครัว
ทีนี้ค่ะในจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็คือหน้าบ้านของผู้เสียชีวิตเองเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ก็เอาทรายมากลบเลือดเอาไว้นี่ค่ะ
พอเข้าไปสำรวจพื้นที่ข้างบ้าน
ก็ใช้ไม้กั้นทำเป็นแนวรั้วแบ่งเขต
รั้วก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวเป็นแนวยาวจนสุดเขตนะคะ
เราก็พยายามหาหมุดพื้นที่
อยากรู้ว่าเขตบ้านไหนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้

จะได้รู้ว่าไอ้ต้นกล้วยที่มันยื่นไปเนี่ยมันอะไรยังไงกันแน่
นี่คือผู้ก่อเหตุนะคะ
ทีนี้คือมันเป็นย่ารกอะค่ะ
แล้วก็ทั้งสองฝ่ายเองเขาก็ไม่รู้หรอกว่า

แม่ผู้ก่อเหตุบอกว่าที่ผ่านมานะบ้านของแม่เนี่ยนะ
ก็เอาจริงไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครนะ
เพื่อนเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันก็ไม่มีปัญหาอะไร

ทุกวันนี้ลูกชายกินยาไปหาหมอทุกเดือน

แม่บอกว่าก็ผู้ตายมาตัดใบกล้วยจริง

ไม่เคยมาบอกก่อนด้วยซ้ำว่ากล้วยมันล้ำเข้าไปในบ้าน
ทีนี้แม่ก็ไปถามพ่อของผู้ตาย
พ่อผู้ตายบอกว่าผู้ตายเป็นคนตัด

แค่ตัดใบกล้วยก็ไม่ได้ค้างคาใจอะไรหรอก
ผ่านไปสามวันจนวันเกิดเหตุ
ผู้ตายมาอลวาดหน้าบ้านก่อน
ตะโกนท้าให้ผู้ก่อเหตุลงมา
เหมือนกับว่าต้องตายกันไปข้างนึงท้าทายกันประมาณนี้ค่ะ ปกติแล้วเนี่ย รายได้ แต่แม่เป็นห่วงว่ากลัวลูก จะ
เป็นโรคของเขากลัวกำเริบกลัวเขาจะอยู่ไม่ได้

เป็นครั้งหนึ่งแกขับรถไปทิ้งไว้หน้าตลาดบ้านแสงดาวนั่นน่ะ

ตอนนั้นเป็นเพราะอะไรแม่
ก็เป็นแกเป็นเออขาดยาแหละ
ทีนี้ค่ะเพื่อเป็นการยืนยันนะคะ
หลังก่อเหตุเนี่ยค่ะนายสมศักดิ์ผู้ก่อเหตุ
เขาเป็นคนโทรไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเองจริง
ว่าเขายิงคนตายให้มาดูหน่อยแล้วก็ให้แจ้งตำรวจนะคะ
ทีมข่าวก็โทรคุยกับผู้ใหญ่บ้าน

มันเป็นแบบนั้นจริงแหละผู้ก่อเหตุโทรมาบอกจริง
ก็พอไปถึงจุดเกิดเหตุก็ตกใจที่เห็นผู้ตายนอนจมกองเลือดอยู่
ถ้าถามถึงนิสัยใจคอของทั้งสองฝ่าย
ทั้งผู้ก่อเหตุและผู้ตายเนี่ยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตัวผู้ก่อเหตุ
นิ่งเงียบไม่สูงสิงกับใคร

ตัวผู้ตายถ้าไม่เมาก็ดีอะ
แต่พอเมาพอเล่าเข้าปากก็เปลี่ยนเป็นคนละคน

เวกเต็มเลย สักแป๊บหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงปืนดังโต๊บทีหนึ่งแล้วก็ ให้ตอมไปดูว่ามึงพ่อพ่อมึงโดนยิงแล้วมั้งไอ้ตอมก็เลยเข้ามามาไปสายมาดู
พ่อมันมันก็วิ่งไปบอกแม่ว่าแม่พ่อตายอยู่ตรงถนนเนี่ย คุณผู้ชมคะมาดูข้อกฎหมายกันนิดนึงอันนี้เป็นแบบเรื่องพื้นฐานเลยที่คนเรียนกฎหมายจะต้องเรียนเรื่องนี้พี่อุ๋ยเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ข้างบ้านแล้วล้ำเข้ามากิ่งก้านมันแผ่มาบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเราไปถามทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ข้างบ้านถ้ามันรุกล้ำเข้ามาเนี่ยเรา
ทำยังไงได้บ้างตามหลักกฎหมายลองฟังดูนะคะ ต้องบอกเจ้าของทรัพย์เจ้าของต้นไม้นั่นก่อน
ให้เวลาเขาพอสมควร
ถ้าเขาไม่ตัดเราถึงตัดเองได้

เราสามารถที่จะเอาค่าใช้จ่ายในการตัด
ไปเรียกเก็บกับเจ้าของต้นไม้ได้อีกต่อหนึ่ง

การไปตัดแบบนี้เป็นการทำให้เสียทรัพย์ไหม

แนวคำตัดสินของศาลฎีกาวางหลักเอาไว้ว่า

เป็นแค่การไม่บอกกล่าวตามขั้นตอน
ไม่ถึงขั้นว่าเป็นความผิดทางอาญา

กรณีแบบนี้ถือว่าเป็นการป้องกันตัวไหม

เขาแค่ไปตัดกิ่งไม้ครับเขาไม่ได้มาปล้นบ้านคุณ

อ้างป้องกันไม่ได้มีความผิดอย่างเดียว

สิ่งแรกเลยเราต้องไปบอกเจ้าของต้นไม้
ก่อนนะคะ ไปบอกให้เขาจัดการ อืม

เจ้าของต้นไม้ไม่ยอมดำเนินการ
เราสามารถตัดได้ไม่เป็นความผิดอะไร

แต่การยิงเขาตายมันก็ไม่ใช่ทางออก